จำนวนคนที่มาปลอมเพจหน้าตาเหมือนเราเนี่ย

ไม่ลดครับตอนแรกมันมีประมาณสี่ร้อย
ด้วยข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์
เพราะว่าไอ้นกผมเนี่ยจดลิขสิทธิ์ไว้

แล้วมันก็มีสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยครับ
เห็นว่าล่าสุดนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนพักเบรกนี่ลองกดดูเนี่ย
ลองกดดูล่าสุดตอนนี้หน่อยฮะว่าว่าเป็นยังไง

อันนี้ของจริงนะฮะเพราะว่าผม search ของตัวเองมันขึ้นอยู่แล้ว

อันแรกเนี่ยจริงของจริงดูง่ายๆครับมีผู้ติดตามสองล้าน

จริงมีมีคนกดไลค์เนี่ยล้านสี่ แล้วก็ผู้ติดตามสองล้านอืม

อันนี้ที่เป็นโลโก้หน้าตาเหมือนลอตเตอรี่พลัส

นี่สไลด์หลายรอบนี่ก็ยังขึ้นมาเรื่อยเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เบรกโฆษณาแล้วก็มีมาเรื่อย

ใช่ครับแล้วเราก็ประสานตำรวจปคบ.
เรา ซื้อแล้วก็ไปแจ้งความอายัด
ซื้อไปแจ้งความอายัดล่าสุดเราอายัดได้สองร้อยเก้าสิบบัญชี
ตอนนี้ข้อมูลส่งไปธนาคารแล้วรอธนาคารอายัด
ผมคิดว่าทางนี้จะเป็นการจัดการได้เร็วที่สุด
พอมันโดนอายัดบัญชีมันจะต้องเปลี่ยนบัญชีใหม่

ผมจะแข่งกับมันว่าใครจะหาได้ ได้ทันกัน
มีเพจปลอมตอนนี้เหลือประมาณสักสามร้อยกว่า account ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีข้อมูลว่ามีบัญชีม้าของมิจฉาชีพอีกประมาณสัก สองร้อย กว่า
ซึ่งก็ไปตามอายัดบัญชีแล้ว แต่ก็ยังเกิดขึ้นมาอีก ใช่ครับ

ก็ต้องดูว่าคือถ้าตัวการไม่โดนจับ
ผมว่ามันก็ทำมาเรื่อยแหละเพราะมันไม่เกรงกลัวกฎหมายแล้วอะ
แต่กว่าตัวการจะโดนจับไม่รู้จะมีผู้เสียหาย

ผมก็พยายามจะ ผมตั้งทีมประมาณยี่สิบคนในการจัดการเรื่องนี้
ก็คืออายัดบัญชีไปตรวจสอบว่ามันเปลี่ยนบัญชีหรือยัง

ตอนนี้ก็พยายามทำกันอยู่ครับ

ผมตั้งรางวัลนำจับ สามแสน บาท
สำหรับคนที่ชี้เบาะแส
ผมเข้าใจว่าคนที่ทักมาหลอกลวงเนี่ย

น่าจะเป็นพนักงานกินเงินเดือนธรรมดานี่แหละ

คนที่แจ้งเบาะแสและนำไปสู่การจับกลุ่มได้

อันนี้ยืนยันย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ใช่ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐ
ทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ